ข่าวนี้เป็นกระเป๋าของพ่อค้าลอตเตอรี่ ที่ถูกเจ้าโจรเนี่ยมาวิ่งราวไป อ่าฮะ
แต่โจรนี้คุณผู้ชมต้องดูข่าวนี้ให้จบ
ยังพอมีความรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่บ้างและท้ายที่สุดตำรวจจับกุมตัวได้
เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรแต่ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
จังหวะนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่เอ่อ
จุดเกิดเหตุอยู่ข้างศูนย์การค้าสลักไทยเห็นไหมคะ
จังหวะที่วิ่งวิ่งวิ่งนั่นแหละคือชิงกระเป๋าของพ่อค้าลอตเตอรี่ไปแล้ว
พ่อค้าลอตเตอรี่เนี่ยคือนายวลาดลพิพิธกุลค่ะแล้วพอชิงมาได้เนี่ยนะ
โจรสองโจรเนี่ยวิ่งไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ออกไปเลย
เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นวันที่สามธันวาคมคือมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คนขี่จอดรออยู่แล้วคนที่วิ่งมาชิงกระเป๋าพ่อค้าเนี่ย
ดึงไปได้เสร็จแล้วปุ๊บไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
ขี่ออกไปจากจุดตรงนี้ทีนี้ค่ะ
เหตุการณ์มันผ่านมาสิบกว่าวันนะตำรวจอะ
ท้ายที่สุดตามตัวเจ้าสองโจรนี้ได้แต่อื้อหือ
ตอนที่ตามตัวได้เนี่ยต้องบอกว่าเพราะว่าใจลึกอะ
สองโจรนี้คือพอรู้สำนึกผิด
แล้วก็เลยทำให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้
บอกก่อนสองโจรนี้คือนายอธิวัฒน์วงเดือนอายุยี่สิบหกปี
กับนายธนดลทองเฉยอายุยี่สิบสามปี
ตอนที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้เนี่ยเอาตัวมาแล้ว
ของกลางมีเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ

ทำไมตำรวจถึงตามจับกลุ่มตัวได้เร็วล่ะ
เพราะว่าทั้งสองคนนี้นะคะนายอธิวัฒน์กับนายธนดลเนี่ยนะ
คือพอขโมยไปเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ย
ในใจมันยังมีความรู้สึกสำนึกผิด
แล้วก็ทำแบบนี้ไปเนี่ยพ่อค้าลอตเตอรี่เขาต้องเดือดร้อนแน่เลย
สองคนนี้เลยตัดสินใจค่ะคุณผู้ชม
ส่งบัตรประชาชนเอกสารสำคัญเลยนะ
กุญแจรถเอกสารต่างส่งคืนให้กับพ่อค้าลอตเตอรี่
แล้วตอนที่ส่งพัสดุไปคืนยังเขียนชื่อ

คือจะติดต่อขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปไง
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยดูจากชื่อจากที่อยู่
แกะรอยไปจนตามจับกลุ่มตัวได้
เดี๋ยวฟังทั้งสองคนตอนเขาสำนึกผิดหน่อยค่ะ
จะมีตังค์เยอะ อ่าก็คิดว่าตรงนี้แหละ ใช่ก็เลยว่าเหมือนขับรถดูขับรถดู แล้วก็เดินดูอะไรเงี้ย พอถึงเวลาว่าจะเอาแล้วก็ไปจอดตรงนั้นแล้วก็ไปเอากลับ กลับก่อน อ่า อืม เดินดูก่อน อ่า เอาแค่เงินก็ได้แล้วส่งคืนเลย อืมตอนไปส่งเนี่ยเราระบุชื่อเราเป็นคนส่งเลยใช่ไหม ถูก เพราะว่าทำมัน ไม่คุ้มหรอกเขาเดือดร้อนอะ ใช่ครับ ทั้ง สงสารทั้งสำนึกผิดมันก็แบบ แล้ว อีกอย่างหนึ่งผมก็แบบ มาคิดได้กูทำไปทำไม กูแบบ อืม อืมไม่คุ้มเลย
อารมณ์ชั่ววูบว่าต้องการเงิน

พอได้มาแล้วมันไม่สบายใจเลยใช่

ใจ อยากฝากฝากอะไรขอโทษพี่เขาไหมพี่เจ้าของอะ ผม

นี่แหละคุณผู้ชมคำนี้เลยอารมณ์ชั่ววูบ

ฝั่งปีศาจร้ายคือทำเลยทำเลยแล้วก็เลยก่อเหตุ

ฝั่งเทวดาก็บอกว่าเอาไปคืนเขาเถอะเขาเดือดร้อน
เนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ
แล้วคุณผู้ชมจริงอาชีพเขาที่เคยทำมาเนี่ย
เขาเคยเป็นผู้ช่วยพยาบาลอิสระนะอยู่ตามโรงงานอุตสาหกรรม
แล้วพอมาเกิดโควิดเข้าเนี่ยคือก็ตกงานแหละ
ไม่มีงานไม่มีเงินก็เลยเอายังไงดีอะ

แล้วพอเงินหมดก็เลยแวบหนึ่งเป็นความคิดชั่ววูบ

แต่สุดท้ายค่ะต่อให้เอามาคืน
ความผิดสำเร็จแล้วความผิดเกิดขึ้นแล้ว